แต่ว่าคราวนี้เป็นที่นครศรีธรรมราชครับ

ค่ะ แต่วันดีคืนดีคว้ามีดพระ

จะเอามีดพระเนี่ยฟาดลงไป
กลางหลังของเมียเพื่อนรักด้วย มันยังไง

ปนแดงเนี่ยมาถึงปั๊บเนี่ย
วิ่งออกไปเลยเห็นไหมฮะทิ้งร้านเลย

นี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่งตอนที่เธออยู่

เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอายังไงดีเธอวิ่งออกครับ
วิ่งออกไปแล้วผู้ก่อเหตุจังหวะนั้นตามไม่ทันก็เลยนี่ฮะ
ระบายแค้นลงที่ของซะเลย
แล้วคุณเห็นไหมอาวุธในมือเขาเป็นมีดพระด้ามยาวเลยครับ

คนก่อเหตุชื่อว่าในจักรนะฮะ
จริงๆนายจักรเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ
เป็นเพื่อนกับแฟนเจ้าของร้านครับ

แต่พอเขาวิ่งหนีไปได้ก็เลยลงที่ของ
เป็นร้านขายน้ำอยู่ที่อำเภอพระพรมที่นครศรีธรรมราช
เจ้าของร้านก็ตกใจสิเธอเป็นผู้หญิงแล้วอยู่ร้านคนเดียวด้วยนะฮะ
วิ่งไปเอาตัวรอดก่อนไปซ่อนในป่าละเมาะ
แล้วกดโทรศัพท์บอกแฟนว่าพี่พี่เนี่ย

มันหวิดไปนิดเดียวเองเนี่ยตอนที่เขาฟาดฟาดมีดพระลงมา
อกจากนี้เธอก็ตะโกนบอกผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่มาครับจังหวะนั้นน่ะผู้ใหญ่มาถึงเสร็จปั๊บเนี่ย

เตรียมที่จะเอามีดพระไปฟันที่ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ

มันจะมีจังหวะที่เขาเหมือนแบบอยู่นิ่งนิดหนึ่ง

เฮ้ยถ้าเองยังไม่หยุดเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงแล้วนะ เนี่ย
พอเขาไปไม่ทันปั๊บระบายแค้นตรงนี้เสร็จปุ๊บ

เขาเลยหยุดแล้วเขาก็เดินกลับบ้านเขาไป
นี่ฮะบ้านของนายจักรเนี่ยอยู่ตรงข้ามฝั่งเห็น
ผู้ใหญ่คือด้านซ้ายของจอเมื่อกี้ที่ชูมือชี้นั่นนั่นนั่นนะฮะ
เขาก็เลยไปบ้านในจักรเนี่ยอยู่เยื้องกับร้านนี้
ห่างไปประมาณสักครึ่งกิโลอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนครับ
ล่าสุดเราได้คุยกับคุณติ๊ก คุณติ๊กคือผู้หญิงคนนี้ครับ
คุณทันทิวาพรเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายของ
ขายน้ำหวานตามปกติแล้วจู่ๆเห็นจากวิ่งมา
แล้วเหมือนอาการคลั่งแล้วถือมีดพระด้ามยาวมาด้วย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจเปิดประตูวิ่งหนีก่อนเลย
เอาชีวิตรอดไว้ก่อนเธอบอกด้วยครับ
หลังของเธอเนี่ยเกือบโดนมีดพระฟันลงมาโดนแล้วนะ
เฉียดไปนิดเดียวเองแล้วไปหลบตัวสั่นอยู่ในป่าละเมาะ
ก่อนจะกดโทรศัพท์บอกแฟนของเธอ

จังหวะที่แฟนเธอขับกระบะมาถึงแล้ว

เอาอาวุธด้ามพระนั่นน่ะไปฟันที่หูกระจกรถ
จนเป็นรอยและกระจกแตกเสียหาย

จักเอาก้อนหินปลาใส่อีก
รถเสียหายรวมแล้วความเสียหายกว่าหมื่นบาท

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปคุมตัวคนก่อเหตุครับ

คุณมิ้นคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ไปพร้อมกับอุปกรณ์สยบคนคลั่ง ค่ะ
นี่คือตัวของนายจักรฮะโอ้ถืออาวุธปืนด้วยนะเนี่ย

เข้าไปถึงในบ้านเนี่ยแม่ของนายจักรรักลูกมาก
คือโอบกอดลูกไว้แล้วบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันไม่ได้ทำผิดลูกฉันถูกกลั่นแกล้ง

สักพักหนึ่งตำรวจบอกว่าเอาแม่เข้าใจว่าแม่รักลูก
เดี๋ยวผมขอถามลูกแม่ก่อนจากเมื่อกี้เอามีดพระไปจะไปฟันผู้หญิงเนี่ยจริงไหม
แล้วไปทำลายข้าวของจริงไหมคำตอบของจักรคือครับผมทำจริง
จักรรับสารภาพครับก็เลยต้องคุมตัวไปโรงพัก
ไปถึงโรงพักปรากฏว่าแม่ตามไปอีกครับแม่ในจักรตามไปแล้วก็กอดลูกที่โรงพัก
แล้วบอกว่าลูกฉันถูกกลั่นแกล้งเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ครับผมครับผม
คนที่มาแกล้งลูกฉันแต่สุดท้ายในเบื้องต้นหลักฐาน
พยานบุคคลทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด มันชัดเจนนะฮะ
ตำรวจก็เลยแจ้งไปสี่ข้อหาคือพยายามทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สิน
พกพาอาวุธมีดและเสพยาเสพติด
นั่นไง มันมีประเด็นเรื่องยาเสพติดเข้ามาคุณผู้ชมครับ
แล้วข้อมูลต่อไปนี้สำคัญมาก สามีผู้เสียหายชื่อว่าในกล้องครับ
ในกล้องเป็นแฟนของคุณติ๊กนะบอกว่าผมกับจักรเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน
เคยเป็นทหารพรานด้วยกันปรากฏว่าจากคนก่อเหตุมันติดยา
ก็เลยถูกให้ออกจากทหารพราน แล้วที่ผ่านมาผมคอยช่วยเหลือจักรมันมาตลอดนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเนรคุณมาทำกับผมกับเมียได้แบบนี้
ช่วยอะไรบ้าง เขาบอกว่าผมคอยช่วยเหลือเจือจุนมันทุกเรื่องเลย
ไม่มีเงินผมก็ช่วย มันเคยมายืมมอเตอร์ไซค์ผม แล้วมันก็ไม่เอามาคืน
ซึ่งมอเตอร์ไซค์นั้นเพื่อนเอามาฝากไว้ที่บ้านของในกล้องนะฮะ
จากมาเอาไปสงสัยเอามอเตอร์ไซค์ไปแลกยาเสพติดจนวันนี้ยังไม่ได้ของคืน
ตุลาคมที่ผ่านมาครับจักเอาหินมาปลาใส่ร้าน
แจ้งตำรวจไว้แล้วรอบหนึ่งก่อนที่ล่าสุดจักรจะคลั่ง
เอามีดพระมาฟันคนฟันของแบบนี้ก็เลยต้องถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เดินทางไปตรวจสอบแล้วก็ไปให้กำลังใจผู้เสียหายด้วย
ไปดูที่ร้านนะเธอบอกเธอกลัวมากยังไม่กล้าเปิดร้านขายของเลยอะ
ภาพมันติดตาแล้วกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายด้วย
ภริยาท่านผู้ว่าก็เลยต้องไปกอดปลอบใจให้กำลังใจ
ลูกผู้หญิงด้วยกันนะฮะนี่ฮะตอนที่ท่านลงไปในพื้นที่
กอดแบบนี้ให้กำลังใจอ้าวหลังจากนั้นครับก็ไปดูต่อที่บ้านของผู้ต้องหา
ถามว่าสงสารไหมก็สงสารนะคุณ บ้านผู้ต้องหายากจนครับ ค่ะ
ทั้งครอบครัวเนี่ยพ่อของผู้ต้องหาทำงานเป็นคนเพียงคนเดียวเลย
ต้องหารายได้ ส่วนแม่ป่วยโรคเบาหวานทำงานหนักไม่ได้
ผู้ต้องหามีเมียอยู่ที่พังงาแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ก็น่าเห็นใจแต่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไงฮะ

มีผู้เสพยาเสพติดถึงขั้นประสาทหลอน
และมีอาการจิตเวชถึง ห้าร้อย คนนะ ค่ะ
คนเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะฮะที่สแกนดูเนี่ย

คือพร้อมทำลายล้างทุกเมื่อพร้อมจะคลั่ง
ทำให้คนเดือดร้อนทำให้ข้าวของเสียหาย
ทางจังหวัดจะเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนและบำบัดรักษาครับ
นี่นะฮะโอ้โหมันอุกอาจจริงๆนะ